เอาละค่ะยังอยู่ที่เรื่องของความเชื่อนะคะไปกันที่ภาคอีสาน นะคะครับ อะฮะ
เขาบอกว่าตัวบึ้งนี้เขาก็จะมีลักษณะคล้ายกับแมงมุมที่ตัวใหญ่นะ

ปกติแล้วชาวอีสานก็มักจะนำมาประกอบอาหารบ้างนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงไปบันทึกภาพรวมทั้งเก็บบรรยากาศ
ฝากกับคุณผู้ชมด้วยนะคะ ติดตามพร้อมกันกับคุณเศรษฐาโสรินค่ะ พิธีขอโชคลาภจากรูบึ้งนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ

บนี้ให้เห็นบ่อยนัก ทีมข่าวจึงเดินทางไปในทันทีเมื่อรู้ว่าชาวบ้านโคกรักตำบลดอนอารางอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์แห่ทำพิธีขอโชคลาภจากรูบึ้ง ใครที่เป็นลูกอีสานก็คงจะรู้จักดีเนาะ ก่อนที่จะทำพิธีขอโชคลาภได้นั้น
ก็ต้องเริ่มจากการสำรวจหารูบึ้งให้เจอก่อน

หลังจากเจอรูบึ้งเรียบร้อยแล้วคุณแม่เพชรบุญเรียบ
ผู้นำในพิธีก็เริ่มนำขันห้าดอกไม้ทูบเทียนมาขอขมาแม่นางบึ้ง
แล้วบอกจุดประสงค์ที่มาในครั้งนี้
พูดง่ายๆก็มาขอเลขเด็ดนั่นแหละครับ

พร้อมกับสวดคาถาอัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็เริ่มนำตัวเลขศูนย์ถึงเก้า
ที่เขียนลงในเศษกระดาษใส่ลงไปในรูบึ้งครับ

หากใครพบเห็นบึ้งไต่ขึ้นไปบนเรือน

แม้จะดูเหมือนเป็นสัตว์ที่นำไปสู่หนทางแห่งโชคร้าย
แต่ก็สามารถนำไปสู่โชคราบได้เหมือนกัน
แต่ต้องเป็นบึ้งที่ทำรังแล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเท่านั้นนะครับ
ถึงจะสามารถขอโชคลาภได้

ทำพิธีสวดขอเลขเด็ดกันไปแล้ว
ชาวบ้านก็ทยอยเดินทางกลับไปพักผ่อนแล้วนะครับ
ต่อจากนี้ก็คงต้องรอให้บึ้งนั้นคาบตัวเลขออกมา
แต่ก็ใช่ว่าจะสำเร็จทุกครั้งไปนะครับ
ถ้าพรุ่งนี้เช้าบึ้งนั้นคาบตัวเลขออกมา
เราทุกคนก็จะได้รู้ว่า เลขที่ออก วิธีการสืบทอดกันมานี่ก็ตั้งแต่จำความได้ เห็นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดมาเรื่อย ๆอ่าก็เลย เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยเออพอเห็นก็เลยเฮ็ดต่อกันมาเรื่อยๆมันก็เป็นสิเป็นร้อยปีมาแล้วแหละ ที่เฮ็ดมา อืม ครับ

ก็ต้องขึ้นอยู่แต่วาสนาของแต่ละคนด้วย
เอาเป็นว่ามีความคิดที่อยู่ในสติ

เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
มา อั่น คู่กันจั่งซี้น่ะ